ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหนักหน่อยนะครับ
ในช่วงนี้เพราะว่าหลายจุดทั่วทุกมุมโลก

นี่คือภาพรวมครับของสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
จุดสีแดงสีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

เช่นเดียวกันครับในบริเวณพื้นที่ตอนบนของลาวของเวียดนาม
ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังสถานการณ์ฝนด้วย
นี่คือฝนที่เป็นฝนพวงมาจากพายุที่มีชื่อว่าอูโซ
เป็นฝนที่ตอนนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ไปบริเวณ

ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังฝนครับ
ส่วนนี้เป็นฝนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทางตอนกลางประเทศจีน
หลังจากนี้ก็จะค่อยเขยิบลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง

ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างฝนเยอะเหมือนกันนะครับ
ส่วนใครที่จะไปสหรัฐอเมริกาครับ
ตอนนี้ต้องระวังเรื่องของพายุโดยเฉพาะที่

เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ
สามารถที่จะพัฒนาความเร็วลมสูงสุดเป็นเฮอริเคนระดับที่ห้านะครับความเร็วลมสูงสุดใกล้
กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เปอร์โตริโกแล้วก็หมู่เกาะเวอร์จินนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าพื้นที่ต่อไปที่จะได้รับผลกระทบก็คือรัฐฟลอริดานะครับก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างหนัก
ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสถานการณ์นี้ด้วย
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ